ประเทศไทยเดินมาไกลมากแล้วนะครับ

ถ้าเราไม่เป็นหนึ่งเดียวเนี่ยไม่มีใครก้าวข้าม

บอกให้ล็อกดาวน์ทุกคนต้องอยู่กับบ้าน

บอกว่าให้หยุดกิจการทำการค้า

ก็หยุดแล้วก็ยอมที่จะเป็นหนี้เป็นสิน
ยอมที่จะปิดไม่ทำมาค้าขาย

เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันผ่านมาแล้ว
วันนี้ผมคิดว่าทุกคนต้องเดินไปข้างหน้า
ผมคิดว่าทุกภาคการเมืองวันนี้ที่มาเสนอนโยบายเนี่ย
ถ้าใครยังเสนอนโยบายอะไรที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการขัดแย้ง
เรื่องเกี่ยวกับชังชาติหรืออะไรก็ตาม

ผมคิดว่าอาจจะไม่ตรงกับใจประชาชน

เขาคิดแล้วว่าวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขา

แล้วก็มาดูว่านโยบายใครสามารถนำพาประเทศ
แล้วแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดของพี่น้องประชาชนได้
เพราะฉะนั้นเราก้าวข้ามเรื่องพวกนั้นมาหมดแล้วครับ

ในมุมของการจับมือกัน
ส่วนใหญ่ที่มักจะถูกถามคือพลังประชารัฐกับก้าวไกล

เมื่อที่ฉันเจอคุณพุทธิพงศ์ตรงที่ว่า

ซึ่งมันเป็นไปได้มากที่มันจะรวมกันกับ

คุณบีจะก้าวข้ามทักษิณชินวัฒน์ได้ไหมคะ

ว่าการนำเสนอของพรรคเพื่อไทยครั้งนี้เนี่ย

ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนมาก็มาด้วยพักการเมือง

ถ้าตอบโจทย์ได้ว่ามาทำเพื่อประชาชน
นโยบายของเขาทำแบบนี้แบบนี้

ไม่ได้มาสร้างเศรษฐกิจ

ได้และไม่ได้มีปัญหาและพิสูจน์ได้ว่าไม่ได้ผูกพัน

ว่าหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมากับสิ่งต่างๆที่ผ่านมาเป็นยังไง

ใช้นโยบายที่ดีเพราะฉะนั้นหลักการคือหลักการ

ผมยังไม่ได้บอกว่าเราต้องไปร่วมกับใครนะ
ผมยังมีโอกาสว่าภูมิใจไทยอาจจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ได้ ฝุ่นที่ปิดบังสารพันปัญหาไว้ภายใน รับฟังความคิดประชันนโยบายการปัดฝุ่นปัญหาภาคเหนือกับตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ผมสดจากจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มาดูกันว่านโยบายของใครจะแก้ปัญหาให้ชาวเหนือได้ เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน